คำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
อุปกรณ์ตากผ้าทั้งสามแบบชิ้นไหนราคา

ถ้าคุณผิด ผมจะเอานี้หนีบจมูกคุณ
แล้วผมผมจะหนีบคุณเต็มหน้าด้วย
อะ แล้วถ้าผมถูกอะมึงโดนกูนะ โอเค
คุณเอานี่หนีบหน้าผม ของที่ไหนราคาถูกที่สุด

ไม้แขวนเสื้อแบบลวดค่ะราคา
ถูกมาก อันนี้ สามสิบเอ็ดบาท

และอันที่สามค่ะอุปกรณ์หนีบผ้านะคะ

ไอ้นิกกี้
และอันสุดท้ายค่ะเป็นอุปกรณ์ตากผ้าชนิดทรงกลมพร้อมไม้หนีบค่ะ
ราคาจะต้องถูกกว่า ยี่สิบเก้า บาท
และราคาของไม้หนีบผ้าแบบทรงกลมราคาอยู่ที่

ถ้าสามสิบกลับบ้านมือเปล่าเลยค่ะ

เหรอ และ

ที่ผมได้รู้จักคนแบบคุณคุณนิกกี้

รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท เอาล่ะถ้าคุณไปต่อนะคะคุณจะได้เงินเพิ่มเป็น สามหมื่นห้าพัน

การเรื่องที่คุณท้าทายกันก่อน เรื่องที่มัน เป็นคือ

คุณเป็นคนท้าผมเอง พี่
ทำเราไม่เยอะ เลโอพี่รักเราเรา ครับ

คุณเห็นน้ำตาผมไหลไหม น้ำตาไหลหูแดง มึงมันเจ็บมาก ผมอยาก

ผมอยากให้คุณได้ลอง ผม เยอะ อย่าผมอยากให้คุณได้ลองผมอยากให้คุณได้ลอง อย่า อย่าดิ้น อย่าดิ้น พี่เป็นพิธีกร
โอ เอาไปพูดเลยข้อต่อไปเร็ว ข้อต่อไปราคาเท่าไหร่ข้อต่อไปกี่บาทข้อต่อไป เป็นไง เป็นไง มันเป็นไง เข้าใจใช่ไหม โอ้พระเจ้า มันเจ็บ
ไม่ลองก่อนไง อะ นิกกี้มึงต้อง มึงต้องลอง มัน เรา คนเรามันต้องลอง กิน ล็อกไว้ล็อก ไว้
รู้ พอนิดเดียว พอนิดเดียว มึงต้องรอให้รู้ มึงต้องรอให้รู้ แล้วปล่อยนะ แล้วปล่อย แล้วปล่อย แล้ว
อย เป็นไง เป็นไง เอาล่ะ ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิม ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด ค่ะขอโทษค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โทษนะครับ มาแล้วครับอาหารที่คุณสั่งไว้มาแล้วครับผมสวัสดีครับเจ๊ครับโอ้โหวันนี้

ทานข้าวเหรอครับเนี่ย ถ้า อยากจะบอกว่าอาหารที่เจ๊ต้องรอสักครู่ครับ ได้ค่ะ นี่แหละ
แต่ผมมีอาหารพร้อมทานมาครับ

ถูกต้องนี่คือโรซ่าพร้อมทานครับ
ว้าวท้องร้องเจ๊กเจ๊กขอกขอก

โรซ่าพร้อมทานนี่คือแกงกะหรี่ไก่ครับ
คำว่ากะหรี่หายจากอื่นนะคะ

ร้อยห้ากรัมเต็มรสแกงกะหรี่
เข้มข้นกับซอสสูตรพิเศษ
ผมบอกเลยว่า ของผมเนี่ยถูกถูก
ของผมนี่ครับแนะนำเลยนะฮะ
ว่าเป็นโรซ่าพร้อมทาน
พะโล้ไก่ไข่นกกระทา
ที่สำคัญราคาถูกมาก คิดดูไข่นกกระทา

ครับผม ครับรสผัดกะเพราไก่

ไก่บ้านครับ ไก่บ้าน โอ้ไก่บ้านด้วย

บัดบัด ครับผม

แม้อยากได้กิ๊บมาหนีบจมูกเหลือเกินนะคะ

มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทของสามชิ้นนี้ค่ะ
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด แม่

ถ้าข้อนี้คุณตอบผิด

คุณต้องตอบให้ถูกเท่านั้น
ว่าของสามชิ้นนี้ราคาชิ้นไหนถูกสุด

นี่อะคุณ ผมว่ากะหรี่เหมือนกันอะ ผงพะโล้ก็ไม่ได้ กะหรี่ไหม กะหรี่ไม่น่าแกงกะหรี่ไก่ ต้องตอบแล้วค่ะ โอเค งั้นพี่เป๊กขอเฉลย อันที่สาม โรซ่าพร้อมท แกงกะหรี่ไก่
กระเพราราคาอยู่ที่

และขอเฉลยอันที่คุณเลือกค่ะ
โรซ่าพร้อม ทาน รสแกงกะหรี่ไก่ อันนี้ ถูกกว่า

ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาท ยี่สิบแปดบาท

และอันสุดท้ายค่ะที่คุณไม่ได้เลือกค่ะ
โรซ่าพร้อมทานรสพะโล้ไข่นกกระทา

มาลุ้นกันต่อพรุ่งนี้

ก็ฉันด่าพวกเธอจนเสียงฉันแหบเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วเนี่ย
เว้ยทำตัวดีๆหน่อยจะได้ไม่ต้องด่า ครับลืมตัว ก็เจ๊เนี่ยใช้เสียง
ตะคอกด่าพวกฉันเอางี้แล้วกัน ในฐานะ

แล้วกัน เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมะ ยังไง
นาวปั่นให้เจ๊กินไหม ไม่เอากินแล้วไม่

ทะลึ่งกับเจ๊นะเนี่ย โรเบิร์ต แล้วเบิร์ดไปไหนเนี่ย เอ้ยเบิร์ด

จ้า โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้ ไอ้ เจ๊ อะไร
เหนื่อยก็คือล้าตำปูเหนื่อยก็คือตำปูปลาร้า
โอ้ ย
ปูปลาร้าเจ้านี้สุดยอดเลยเขาเรียกร้านยายหน้าบูด

แต่แต่ก็ตำอร่อยใช่ไหม
แต่ว่าอร่อยสุดๆนี่ต้องใช้บัตรคิวนะ

เออ ผมได้คิวที่พัน

กอะ โอ้โห ร้านอยู่ไหน ข้าว

ผมบอกเลยเจ๊เจ๊ลองชิมดู

เจ๊อมขี้หมาแล้วมาพ่นใส่หน้าผมเลย มันไม่

ฉันขอเคี้ยวขี้หมาให้ละเอียดก่อนพ่นหน่อยได้ไหม ได้

ร้านนี้ใช่ไหมที่บอกว่าตำถาดแปลกกว่าที่อื่นอะ
ตายแล้วกินไปไส้จะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ย ลาลาลา ลาลา กินเลยได้กินด้วย เอาดิ

ดือนกว่า โอ้โห โอ้โหดูแคบหมู เฮ้ย
โง่เนี่ย มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอนะคอม ให้ตายดูซะแห้งขนาดเนี้ย เอาเป็นเผ็ดดีกว่า เอา เอา
ไปหาโค้กกันที่ไหนเจ๊ ไปหาในตู้เย็นหรืออะไรอะ
แต่มีข้อแม้นะ ว่า
ฉันเลี้ยงได้แต่ต้องดูด้วย

จะบ้าเหรอแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าโค้กแบบไหนอะที่มันถูก ที่สุด ถูกที่สุดเฮ้ยเอาแล้ว คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ
ตัดสินใจเลยค่ะว่าโค้กแบบไหนราคาถูกที่สุด

เล่นเกมกันค่ะ มีรางวัลแจ
ใครรู้บ้างผลิตภัณฑ์จากโคคาโคล่าสามแบบนี้แบบใด
ราคาถูกที่สุด
โคคาโคล่าไหลแบบกระป๋อง
สอง โคคาโคล่าพัสคอฟฟี่แบบกระป๋อง
โคคาโคล่าซีโร่แบบขวดแก้ว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่าห้าร้อยบาทวันละหนึ่งรางวัล
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา

เนี่ยมาทำหน้าตึงๆ คนเครียดพูดไม่ได้มันเจ็บ

ตอนนี้หน้าอยู่ในการดูแลของหมอ

ครับเขาให้ใช้ข้าวสารเสกจะบ้าเหรอ

ตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้มีแต่เรื่อง

คำถามข้อที่แปดเป็นข้อแจ็คพอตด้วยค่ะสำหรับข้อนี้

ที่